แพ้ให้กับทีมน้องใหม่อย่างห้องเย็นท่าข้ามไปครับ

เล็กแรกนี่ก็ถือว่าเด็ดขาดมากนะครับ
เมื่อสักครู่นี้สาวพลิกล็อกไหมฮะ

เดี๋ยวนี้ปรากฏตัวเยอะสาวในสนามฟุตซอลไม่ร้อนไง
ทีมข่าวกีฬานี้ต้องจับภาพสาวด้วยไหม

ก็กลายเป็นทางชนบุรีนะครับ

แล้วก็ ห้องเย็นท่าข้ามได้จากทาง

ไล่มาหนึ่งต่อสองในช่วงยี่สิบนาทีแรก

แล้วก็ จาคินิวซันครับ

จิ้มผ่านตัวตราวุฒานคำพาเข้าไป

ถือว่าป่วนทางชมบุรีได้พอสมควรครับ
แต่ชมบุรีก็นำสี่สามอีกครั้งจากซาป้านะครับ

คาทาวัฒน์ผู้พันธ์ยิงเข้าไปดื้อเลยครับจังหวะนี้
และจากนั้นครับเวนเดลลาซิวาหลุดเข้าไปยิงห้องเย็น

และนาที สามสิบแปด ใช้ power play ครับทางชลบุรี
สามารถจ่ายเสาสองครับให้กับจิรัสสอนวิเชียนยิงเสมอ ห้าห้า
แต่ช่วงสองนาทีสุดท้ายครับเจ้าบ้านมาเร่งแล้วได้สองประตูครับ

แล้วก็มีสลันชื่นใจนะครับยิงปิดท้ายให้กับทางห้องเย็น
พลิกล็อกครับจังหวะหลุดนะครับสวนพาวเพย์ของทางชลบุรีครับ

ห้า ครับบูเวฟแพ้เป็นนัดที่สองของซีซั่น
แต่ยังนำเป็นจ่าฝูงมีสามสิบเจ็ดแต้มนะครับ
สถานการณ์ก็นำการท่าเรือแล้วก็แบงคอกอยู่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้น

ด้วยความสูสีของโปรแกรมทีมชาติเยอะนักเตะ
ตัวทีมชาติของชมบุรีก็มีความอ่อนล้าพอสมควรนะครับ

ส่วนผลอีกสองคู่ราชนาวีครับ
อาทิตย์นี้ทั้งชนบุรีแล้วก็การท่าเรือนั้นพลาด

ทีมหัวตารางนี่เครียดแต่คนดูสนุกนะ
ใช่ครับเป็นเกมที่ดูแล้วมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ
ทำให้หน้าจอการถ่ายสดเนี่ยแฟนให้ความสนใจกันเลยครับ
ส่วนรายการที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับในเดือนนี้
ก็คือการแข่งขันทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับในช่วงต้นเดือนตุลาคม
จะกลับมาอุ่นเครื่องนะครับเจอกับทางเคนย่านะครับ
เตรียมตัวชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จีนนะครับ
จะเข้าสัญญาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกา
แข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้น
พอจบข่าวรายการปกติของสถานีแล้วห้าทุ่มครึ่งก็ติดตามได้
เปิดยาวเลยนะตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งนะวันที่แปดตุลาคม
ลูกกลมของฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลนะครับ